เพราะอย่างยิ่งถ้าคุณเนี่ยขับไปยังเขตก่อสร้างแล้วทีนี้บางทีเนี่ยเขตก่อสร้างบางจุดอันนี้ผมไม่ได้บอกทุกจุดนะบางจุดเขามีป้ายเตือนที่มันไม่ชัดเจนโอ้ทีนี้คนขับแล้วยิ่งขับไปตอนกลางคืนคุณผู้ชมครับอันตรายมันก็อาจจะเกิดขึ้น

ทั้งสิ้นไฟถนนก็เสียนะครับ ไม่มีป้ายบอกว่ากำลังก่อสร้างอยู่ อ้าวเนี่ยครับ พอลงไปแล้วเนี่ยโอ้โหมันก็เริ่มจะทางไม่ดีแล้วนะ น่ากลัวมาก

มันต้องมีป้ายบอกแล้วว่าเป็นทางเบี่ยงคุณเห็นข้างหน้าไหม
คือทางเนี่ยมันต้องวิ่งซ้ายสุดมันถึงจะไปได้

กำลังขับขี่รถมาแบบนี้ครับแล้วก็ไปยังที่บริเวณที่จุดอยู่ใกล้ๆ
กับสถานีอนามัยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
คือมันมืดไง อันนี้ต้องเข้าใจ่ นะเวลามันมืดแล้ว ใช
ป้ายที่จะแจ้งเตือนเราเนี่ยมันมันไม่ชัดเจน

แต่กว่าจะรู้กว่าจะเห็น

เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าบรรยากาศช่วงนั้นเป็นยังไงฮะ
โดนเต็มๆครับกลางรถเลย
ดีนะครับขับไม่เร็วไม่มีใครเป็นอะไรมาก

เข้าในเขตก่อสร้างครับยังไม่เจอป้ายนะครับ
ป้ายอยู่นู่นครับอยู่กลางเขตก่อสร้างเลยครับ
เริ่มต้นก่อนก่อสร้างแล้วก็อุบัติเหตุนะครับเกิดขึ้นเลย

ใช่มันกระชั้นชิดจนเกินไปครับ
ถามว่ามีป้ายไหมอย่างที่ผมบอกมันมี
แต่อย่างที่บอกไปมันกระชันชิดแล้วมันไม่ทันแล้วครับ

เรื่องต้นนะผู้เสียหายเนี่ยก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
เป็นที่เรียบร้อยนะครับที่สภสมุทรปราการ

แล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบนะครับว่าเวลาติดป้ายเตือนเนี่ย
ให้มันเลยเขตก่อสร้างไว้สักระดับหนึ่ง
จริงมันมีกฎหมายอยู่แหละแต่ผมขอไปจริง

ในการที่จะแจ้งเตือนให้กับผู้ที่ขับขี่นะครับ
ต้องระมัดระวังในพื้นที่ที่เป็นเขตก่อสร้าง
ใช่ ซึ่งทุกวันนี้หลายพื้นที่ก็มีเยอะด้วยเหมือนกัน
หลายพื้นที่เขาก็ทำถูกต้องทำดีเตือนดี
ยังไงก็เป็นหูเป็นตาแจ้งเตือนกันแบบนี้ด้วยนะคะ